คุณผู้ชมคะในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงชนะเลิศเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเรือใบนะคะ
ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์
และทรงเป็นต้นแบบให้กับนักกีฬาทีมชาติไทย

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เด่นชัดที่สุดในความทรงจำของคนไทย
คือทรงเป็นนักแข่งขันกีฬาเรือใบ
ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่
ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นการแข่งขันกีฬาซีเกม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ส่งร่วมแข่งขันเรือใบประเภทโอเค
ร่วมกับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา
สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งในขณะนั้น
พระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งเรือใบเวคาสองใบเรือ
ส่วนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ตามด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ
เจ้าฟ้าอุบลรัฐราชกัญญา
และนักกีฬาจากพม่าเป็นคู่แข่งสำคัญ
รอบสุดท้ายกระแสลมเปลี่ยนทิศทาง
ทำให้ต้องส่งเรืออ้อมทุ่นผิดตำแหน่ง
แต่กระนั้นก็ยังทรงนำเรือเข้าสู่เส้นชัยเป็นพระองค์แรก
ตามด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ
เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา
มีเรื่องเล่าว่าหลังเข้าสู่เส้นชัยแล้ว
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

ก็ทรงพระสวนก่อนทรงทิ้งพระองค์ลงน้ำ
อย่างไรก็ตามการแข่งขันในครั้งนั้น
คณะกรรมการมีมติให้ทรงครองเหรียญทอง
ร่วมกับพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าอุบลรัฐราชกัญญา
ส่วนเหรียญเงินเป็นของลาซีรีส์จากมาเลเซีย
และเหรียญทองแดงยันคินจากพม่า
ทั้งสองพระองค์ได้ขึ้นรับเหรียญทองในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพัน
โดยส่งขึ้นรับเหรียญทองบนแท่นเหมือนนักกีฬาทั่วไปในพิธีเปิด

ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ต่อมาคณะรัฐมนตรี
มีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติ
ตามบันทึกการแข่งขันครั้งนั้นเล่าว่า

เรือพระที่นั่งได้ล่มลงกลางทะเลหลายต่อหลายครั้ง
แต่ก็ส่งกู้และส่งกลับเข้าสู่การแข่งขัน
ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งเล่าให้ผู้ใกล้ชิดฟังว่า
เมื่อครั้งเรือล่มในระหว่างการแข่งขัน
คือในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพัน
ได้รับความหนาวเหน็บทรมานกายที่สุด
แต่ก็อยากทำตัวเป็นนักกีฬาที่ดี

จึงกัดฟันกู้เรือขึ้นมาสู้และก็ชนะที่หนึ่ง
การกีฬานั้นมีหลักสำคัญอยู่ที่ว่า
จะต้องฝึกฝนตนเองให้แข็งแรง
ให้มีความสามารถในกีฬาของตน
เพื่อจะพร้อมที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขัน

ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาท
พระราชทานแก่นักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขัน

ที่พระตำหนักจิตรดารโหธาน
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน